ว่าที่ผู้สมัครหลายคนนะคะ อย่างคุณชัชชาติแกจะมีสโลแกนทำงานทำงานทำงาน
คุณเอแกก็มาโฟกัสโฟกัสโฟกัสถ้าเป็นดิฉันดิฉันก็บอกว่ารับใช้รับใช้รับใช้
ใส่ใจใส่ใจใส่ใจทำเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุข
การสมัครเป็นผู้ว่ากทมนั้นเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปสังกัดพรรค
เพราะฉะนั้นเนี่ยในฐานะประชาชนคนธรรมดาคนหนึ่งที่ได้ทำงานในเรื่องความไม่เป็นธรรมต่างๆ
นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางสังคมเรื่องทางการเมืองเราได้ทำมาตลอดนะคะ
แล้วเราก็คิดว่าถ้าหากว่า เรา
สามารถเข้ามาในพื้นที่ตรงจุดนี้ เราจะสามารถที่จะ ทำงานเพื่อประโยชน์ของประชาชนได้มากขึ้น
อันนี้เป็นสาเหตุหลัก ที่ทำให้ตัดสินใจที่จะลงสมัครผู้ว่ากทม.
มันเคยมีการทำสำรวจเรื่องว่าคนกทมต้องการคุณลักษณะแบบไหนของผู้ว่ากทม
ประเด็นที่สำคัญก็คือเรื่องความซื่อสัตย์สุจริต ซึ่งดิฉันคิดว่าตัวเองเนี่ยมีคุณสมบัติในส่วนนั้น
ในส่วนนั้นก็คือว่าดิฉันเองเนี่ยต่อสู้เพื่อที่จะพิทักษ์ปกป้องสาธารณสมบัติของแผ่นดินมาโดยตลอด
แล้วก็ทำกิจกรรมทั้งหลายก็เพื่อประโยชน์ส่วนรวมเพื่อประโยชน์ของประชาชน
มันเป็นคุณสมบัติที่เราจะสามารถนำมาใช้พัฒนากทม ไปพร้อมๆกับการมีธรรมาภิบาล
การลดรายจ่ายการเพิ่มรายได้ แล้วรวมในเรื่องการลดหนี้ด้วยนะ
เราอยากจะทำให้ประชาชนคนกรุงเทพเนี่ยเงยหน้าอ้าปากแล้วอยู่อย่างมีศักดิ์ศรี
เด็กอูแวขึ้นมาหนึ่งคนหนี้สองแสนกว่าบาทตายแล้วคนมีหนี้ทุกคน
ดีคิดว่าไอ้แบบนี้เนี่ยมันเราจึงยิ่งจะต้องทำให้ คนกรุงเทพเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้น
กทมมันมีหน่วยธุรกิจอยู่แล้ว
คุณอาจจะสามารถทำกองทุนให้แม่ค้ารายเล็กรายน้อยเนี่ยกู้ยืม
แทนที่เขาจะต้องไปกู้หนี้นอกระบบร้อยละยี่สิบต่อวันโอ้โหดิฉันคิดว่าอันนี้มันโหดร้ายทารุณมากเกินไปหน่อยนะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งในเรื่องการศึกษาดิฉันคิดว่าเด็กเล็กเนี่ย มีความสำคัญมาก
เพราะเราเนี่ยเป็นสังคมผู้สูงอายุ เรามีเด็กที่เกิดน้อยลง
ในปี หกสี่ เนี่ยเด็กหูเกิดน้อยที่สุดเลยในประวัติศาสตร์
ปรากฏว่าบ้านคนรายได้น้อยคนยากจนในชุมชนแออัดเนี่ย
ลูกไม่มีนมนะ ต้องใช้นมข้นหวาน
ซึ่งนี้คิดว่าถ้าดิฉันเป็นผู้ว่ากทมสิ่งนี้เกิดขึ้นไม่ได้
สิ่งนี้เกิดขึ้นไม่ได้แน่นอน เพราะว่าภารกิจกทมมีอยู่แล้ว
ที่จะทำในเรื่องนี้ เขาต้องได้อาหารที่ดี แม่ต้องได้อาหารที่ดี
ไม่ว่าคุณจะมีอาชีพหรือคุณจะมีปัญหาอะไรกทมต้องสนับสนุนในเรื่องนี้
เพราะฉะนั้นอันนี้แหละมันคือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่อาจารย์ป่วย พูดว่า
คุณภาพชีวิต ปฏิทินแห่งความหวัง จากครรภ์มารดาถึงเชิงตะกอน
ดิฉันคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการ แล้วดิฉันอยากทำสิ่งนี้ให้มันเป็นรูปธรรมให้มากที่สุด

แล้วก็รวมไปถึงอากาศบริสุทธิ์ที่เราต้องการหายใจเนี่ยเป็นสิทธิขั้นพื้นฐาน เป็นคุณภาพชีวิตที่สำคัญที่สุด
แล้วก็ข้อต่อมาก็คือการมีส่วนร่วม คือที่ผ่านมาเรียนคิดว่ากทมมีปัญหาเยอะ
ผู้ว่าหนึ่งคนรองผู้ว่าสี่คนทำอะไรไม่ได้หรอกมันต้องอาศัยการร่วมไม้ร่วมมือของประชาชนในการที่จะบอกเล่าปัญหาแล้วก็รวมไปถึงวิธีการแก้ไข

ทำไมเราจะประสานกับรัฐบาลไม่ได้
ดิฉันคิดว่าถ้าเป็นกิจกรรมที่ไม่ใช่การแย่งชิงทางการเมือง
เป็นเรื่องของการทำประโยชน์ให้กับชาวบ้านโดยตรง
ทำไมจะประสานไม่ได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ที่เราคิดกันนะว่า
ผู้ว่ากับพรรคที่เป็นรัฐบาลต้องเป็นพรรคเดียวกัน

เพราะว่าคนกรทมเขามีวิจารณญาณ
เขาไม่ต้องการที่จะให้มาแบบเป็นผ้าผืนเดียวกัน
อย่างที่บางคนชอบพูดอะ
เขายังคิดว่าเพื่อที่จะเอาไว้ขาดดุลซึ่งกันและกัน

ปรากฏว่าหมู่บ้านเขาอยู่กันมา ยี่สิบ ปี

แต่พอคุณเอาโรงกำจัดขยะไปตั้งปุ๊บ

นะฮะเหม็นไปถึงศรีนครินทร์

คุณต้องหยุดก่อนเลยจนกว่าคุณจะแก้ไขได้
ถ้าคุณแก้ไขไม่ได้คุณต้องย้ายออกไป

คนที่มาเป็นผู้ว่านะมาบริหารเนี่ย
คุณจะต้องมาทำงานเพื่อรับใช้

ไม่ใช่คุณมากำจัดสุขของเขา
แล้วก็มาเอาทุกข์มาให้เขาอย่างเงี้ย

ดิฉันไม่ได้ให้ความสำคัญกับแพ้ชนะ
ดิฉันคิดว่าเราทำในสิ่งที่ถูกต้อง

เราก็เสนอตัวเพื่อให้เป็นตัวเลือก
ถ้าชาวกทมเขาเลือก
ดิฉันก็จะทำงานให้เต็มที่

ภาคประชาชนต่อไป นะคะ
ดิฉันก็คิดว่าเราก็เป็นประชาชนน่ะ
การทำเราเปลี่ยนแปลงสังคมให้ดีขึ้น